กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะฮะ
บรรยากาศที่ธรรมเนียบรัฐบาลก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่น่าจับตามองนะครับ
ว่าข้าราชการเข้าไปทำงานตามปกติหรือไม่
มีการสั่งการและดูแลความปลอดภัยอย่างไรบ้างนะฮะ
พาไปดูกันเลยนะสำหรับธรรมเนียบรัฐบาลเช้านี้จุดหมายปลายทางของกลุ่มผู้ชุมนุม
เราส่งผู้สื่อข่าวไปเกาะติดดูเหมือนกัน
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ข้าราชการเนี่ยยังเข้าทำงานตามปกตินะคะ
ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะเพราะว่าวันนี้ถือเป็นวันทำงาน
ข้าราชการพนักงานก็เข้าไปปฏิบัติการปฏิบัติงานในธรรมเนียบได้ทุกประตู
แต่มีการขอความร่วมมือไม่ให้นำรถมาจอดนะคะ
ก็เป็นไปตามประกาศของสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ขอความร่วมมือการดำเนินการเตรียมความพร้อมด้านสถานที่ตามแผนเผชิญเหตุ
ในการรักษาความปลอดภัยธรรมเนียบรัฐบาล
รองรับสถานการณ์ชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรหกสามนักศึกษา
แล้วก็กลุ่มผู้สนับสนุนในวันนี้ค่ะ
ที่กองสถานที่ยานพาหนะและรักษาความปลอดภัย
ก็ขอความร่วมมือเอาไว้บอกว่า
ข้าราชการพนักงานทุกคนที่จะมาทำงานวันนี้เนี่ย
เดินทางโดยรถขนส่งสาธารณะนะ
แต่ถ้ามีความจำเป็นจริงที่ต้องนำรถยนต์ส่วนตัวมาปฏิบัติงาน
ก็เอามาได้แหละแต่ขอให้เคลื่อนย้ายออกก่อนเวลาห้าโมงเย็น
และขอความร่วมมือไม่จอดรถค้างคืน
และไม่จอดบนผิวการจราจรนะคะ
ซึ่งวันนี้นายกอยู่ไหน
หลายคนอยากรู้ว่าตอนนี้ท่าทีนายกเป็นยังไงนายกทำอะไรอยู่ วันนี้นายกรัฐ
พลเอกประยุจันทร์โอชามีภารกิจเก้าโมงเช้านะคะ ไปเป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาปณิธานความดีทำความดีเริ่มได้ที่ใจเรา
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษ
ณอาคารหอประชุมวลัยยะอลงกร
ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์วลัยอลงกร
ในพระบรมราชูปถัมภ์บนถนนพหลโยธินที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ก็ยังไม่ได้มีกำหนดการจากนายกออกมาว่า
จะกลับมาปฏิบัติภารกิจในธรรมเนียบรัฐบาลหรือไม่นะคะ
คือล่าสุดที่นายกรัฐมนตรีไปพูดกับเด็กนักเรียนในงานนะ
แล้วก็มีการถามน้องนักศึกษาบอกว่ามีใครจะถามอะไรลุงไหม
ถามว่าเมื่อไหร่ลุงจะไปสักทีเพราะร้อนแล้วใช่ไหม
หมายถึงอากาศร้อนนะนายกรัฐมนตรีก็อารมณ์ดีนะเช้านี้
นายกบอกว่าผมก็ร้อนเหมือนกันแต่ไม่ร้อนมากนะ

ถ้าเราไม่รู้จักบ้านเมืองไม่รู้จักประเทศของเราเอง
เราจะทำอะไรไม่ได้เลยเราต้องรู้จักบ้านเมืองของเรา
ทรัพยากรของเราคนของเรานิสัยคนของเรา
วัฒนธรรมของคนไทยจะเป็นอย่างไร
มันพ้นจากตรงนี้ไปไม่ได้หรอกเราถึงจะปรับเปลี่ยนได้
จะรื้อทุกอย่างทีเดียวทำไม่ได้หรอก
นี่คือการพูดบนเวทีกับน้องนักศึกษานะฮะ
วันนี้นายกรัฐมนตรีอารมณ์ดีมาก
แม้จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องให้ลาออกจากตำแหน่งในขณะนี้

หลังเสร็จสิ้นภารกิจที่ไปมา
กับการเป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาเนี่ยนะฮะ
ช่วงเที่ยงพลเอกประยุทธ์จันโอชา
จะเดินทางกลับเข้าไปปฏิบัติภารกิจที่ธรรมเนียบรัฐบาล
แล้วก็ช่วงเย็น สิบหกนาฬิกานะครับนายกรัฐมนตรี
จะไปเฝ้าทูลอองทุลีพระบาทรับเสด็จด้วยนะฮะ
นี่คือภารกิจของนายยกรัฐมนตรีตลอดวันนี้นะครับ
ค่ะ ส่วนบรรยากาศการจราจรคุณผู้ชมโดยรอบทำเนียบรัฐบาล
ถนนพิศนุโลกตั้งแต่โรงเรียนราชวินิต
ผ่านมาที่สะพานชมัยมรุเชษเรื่อยมา
จนผ่านหน้าสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพรนะคะ
จุดนี้ถ้าจำกันได้วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา
ก็มีการชุมนุมเกิดขึ้นเคยมีกำลังตำรวจประจำการ
แต่ว่าตอนนี้โล่งนะคะไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร
ไม่ได้มีการวางรั้วลวดหนามหรือนำแท่งปูนแบรีเออร์
มาวางป้องกันอะไรแต่อย่างใดเลยรถยนต์สัญจรได้ตามปกติค่ะ
ส่วนที่ถนนพระรามห้าตั้งแต่แยกวัดเบนจมบพิษ
ยาวมาจนถึงถนนเรียบคลองเปรมประชากรหน้าธรรมเนียบรัฐบาล
ก็ไม่ได้มีการวางแท่งปูนแบรีเออร์เหมือนกันนะคะ
ส่วนถนนฝั่งประตูสะพานอรไทยรถยังสัญจรได้ตามปกติ
ไม่มีการวางกำลังหรือแท่งแบรีเออร์กีดขวางเลยค่ะ
ถามว่าแล้วจะไม่มีอุปกรณ์อะไรมาป้องกันเลยหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า

เพราะว่าส่วนงานรักษาความปลอดภัยโดยรอบธรรมเนียบรัฐบาล
ช่วงสายตำรวจนำรถฉีดน้ำแรงดันสูง
เข้ามาจอดไว้พร้อมกับรถบรรทุก
ที่บรรทุกแผงเหล็กจำนวนมาก
แล้วก็ยังมีรถควบคุมผู้ต้องขังที่บรรทุกโล่ฮะ
แล้วก็หมวกกันน็อกมาเต็มคันเลย
พร้อมทั้งนำรถบัตรตำรวจตระเวนชายแดนสี่คัน

และมีการนำม้วนรั้วลวดหนามขนเข้ามาไว้ในธรรมเนียบก่อน
เพราะเมื่อกี้คุณรัชพรรายงานไปบอกว่า
โดยรอบข้างนอกยังไม่ค่อยเห็นสิ่งเหล่านี้ใช่ไหม

แต่ภายในธรรมเนียบเขามีการเตรียมความพร้อม
เรื่องของอุปกรณ์เหล่านี้ไว้แล้วนะฮะ
ไปดูในส่วนของฝั่งสะพานชมัยมรุเชษนะฮะ
ถือว่าเป็นเส้นทางที่สำคัญ
ที่คาดว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะเคลื่อนตัวมานะครับ
ตำรวจตั้งเต็นต์จุดคัดกรอง
พบว่ามีรถตู้ตำรวจควบคุมฝูงชนจากต่างจังหวัด
ทยอยเดินทางเข้ามาจำนวนมากนะครับ
แล้วก็ไปจอดพักที่วัดเบนจมะบอพิษ
บางคันขนอุปกรณ์ป้องกันมาเต็มคันรถเหมือนกันนะฮะ
ส่วนที่สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบข้าราชการหรือว่ากพร.
ซึ่งเป็นอาคารฝั่งตรงข้ามธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยนะครับ
ก็มีกำลังตำรวจประจำจุดอยู่ภายใน
รอปฏิบัติการป้องกันธรรมเนียบ
หากผู้ชุมนุมเคลื่อนผ่านมาเห็นไหม
มีการเตรียมความพร้อมไว้หมดทุกจุดทุกมุมนะฮะ
ทั้งนี้มีรายงานนะครับว่าในธรรมเนียบรัฐบาล
มีการตั้งวอรูมติดตามสถานการณ์การชุมนุม
แล้วก็จะมีการประชุมประเมินสถานการณ์
ตั้งแต่เก้านาฬิกาที่ผ่านมาแล้วนะฮะ
โดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปติดตาม

ก็ห้ามสื่อมวลชนในการบันทึกภาพ
โดยมีข้าราชการพนักงานแล้วก็เจ้าหน้าที่
เข้าไปทำงานตามปกตินะครับ
อันนี้คือบรรยากาศของธรรมเนียบรัฐบาลนะฮะ
แล้วก็เราได้เจาะช่องเจาะจอเล็กไว้ให้คุณผู้ชม
ได้เห็นบรรยากาศของอนุสวรีประชาธิปไตยไปพร้อมกันด้วย
ค่ะตรงนี้เห็นบอกว่ามีกำลังตำรวจอยู่
นายหรือว่าเก้าสิบเก้ากองร้อยนะคะที่เอาไว้ควบคุม

ป้องกันการเผชิญหน้าเพราะว่าอย่างที่บอก
วันนี้มีหลายกลุ่มมากที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน
กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดกลัวว่าจะเกิดกลุ่มมือที่๓
หรือว่าเหตุการณ์อะไรที่มันจะต้องมีการเผชิญหน้ากัน